ต่อที่เรื่องของดราม่าของอุตสาหกรรมธุรกรรมนาคมไทยกันบ้าง
ที่ต้องบอกว่าดราม่าเพราะว่ามีทั้งผู้แพ้ผู้ชนะ

แต่ว่าทางด้านของผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์มือถือต้องมีการปรับกลยุทธ์ใหม่
เป็นการช่วงชิงลูกค้ากลับคืนมาอยู่ที่ของตัวเองนะครับ
ก็มั่นใจว่าตัวเองมีความแข็งแกร่งพอจะสามารถดึงลูกค้ากลับคืนมาได้ครับ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
เรามีศักยภาพพร้อมจริงๆ

นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะกลายเป็นรายที่สอง

และบริษัทเองก็มีความพร้อมที่จะให้บริการ

มั่นใจว่าจะสามารถชิงส่วนแบ่งทางการตลาดได้ถึง
ร้อยละ สามสิบสี่ ภายใน ห้า ปี
จากเดิมร้อยละยี่สิบในปัจจุบัน
ด้วยฐานลูกค้า สิบเก้า ล้านห้าแสนเลขหมาย

ด้วยงบลงทุน ห้าหมื่นห้าพัน ล้านบาท
และมั่นใจว่าการมีคลื่นความถี่มากจะเป็นแต้มต่อ
และเป็นเครื่องมือชิ้นสำคัญสำหรับการขยายฐานลูกค้าในอนาคต
เราได้คลื่นที่มีศักยภาพดีมาก
ออกมาจากผู้ที่ใช้อยู่แล้ว
และมีการใช้งานอยู่แล้ว
ในขณะที่ผู้ที่ต้องการคลื่นนั้นก็ไม่ได้ไปด้วยเนี่ยนะฮะ

ถ้าเราคิดว่าเราจะ

ที่จะเติบโตอย่างต่อเนื่องเนี่ย

และการลงทุนนะครับ

แต่ความเสี่ยงนั้นเราพิจารณาและวิเคราะห์แล้ว

ว่าเป็นความเสี่ยงที่เราบริหารได้

แต่ก็มุ่งมั่นที่จะก้าวสู่เป็นเบอร์สองของตลาด
และจะชูเรื่องราวของความเร็วอินเตอร์เน็ต
บนโทรศัพท์มือถือในราคาที่ดีที่สุด
เฉลี่ยราว ห้าร้อย บาทต่อเดือน

เนื่องจากไม่เคยอยู่ในธุรกิจนี้มาก่อน
และด้วยราคาใบอนุญาตที่ทุ่มเงินประมูล

ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่จะช่วยประหยัดงบลงทุน
และขยายโครงข่ายได้รวดเร็ว
ขณะเดียวกันเองก็มองว่าตลาดซิมการ์ดในบ้านเราก็เริ่มอิ่มตัว
แม้จะมีการเปิดใช้ซิมการ์ดใหม่เฉลี่ย ห้าถึงหก ล้านเลขหมายต่อเดือน

ดังนั้นการแข่งขันในอนาคต
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน